มาต่อเรื่องการเมืองกันหน่อย
คุณผู้ชมไม่นำเสนอคงจะไม่ได้นะ
ยังไม่จบไม่สิ้นสักทีนะครับก็
ล่าสุดครับคุณหญิงสุดารัฐก็ออกมาบอกว่า
ยืนยันนะครับว่าไม่ขอรับตำแหน่งใดเพราะว่าเป็นนักรบแล้ว

ส่วนทางด้านของพักพลังประชารัฐ
ก็ยืนยันเหมือนกันว่าไม่เคยมีการจัดสรรหรือว่าแบ่งโคต้า
ให้กับพักที่เขาไปเทียบเชิญมาร่วมรัฐบาล

ถึงแม้ว่าทางฝากฝั่งของพักประชาธิปัตย์จะบอกว่า
ควรจะตกลงให้จบก่อนเลือกนายกรัฐมนตรีก็ตาม

ทำให้การจัดตั้งรัฐบาลไม่คืบหน้าครับ
นายอุตมัติสวนายนยืนยันว่าเหตุผลที่ไม่สามารถให้คำตอบกับพรรคประชาธิปัตย์ได้
เนื่องจากว่ายังอยู่ระหว่างการเจรจาและรวบรวมนโยบายที่แต่ละพักเสนอไปว่ารับได้หรือรับไม่ได้
ยังไม่ถึงขั้นกับจัดสรรว่าพักไหนจะต้องได้กระทรวงอะไรเป็นสำคัญหรือเปล่า
ที่สำคัญภายในพักไม่ได้มีปัญหาความไม่พอใจ
เพราะทุกอย่างควรจะผ่านขั้นตอนของการเลือกนายกรัฐมนตรีให้เสร็จสิ้นซะก่อน
ซึ่งเชื่อว่าสุดท้ายเนี่ยทุกอย่างจะตกลงกันได้ครับ ที่ได้ทราบเนี่ยเราได้มีการติดต่อหารือ กับพรรคการเมืองอื่นนะครับที่ จะมีอุดมการณ์ ร่วมกัน ในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยนะครับมันมี
เรื่องนโยบายจะเป็นนโยบายเกษตรหรืออะไรก็ตามนะครับ เอ่อเราก็จะต้องคุยกันให้มันตกผลึก
แล้วก็ถึงจะไปว่าเออเจรจากันว่าหน่วยงานนี้ใครจะดูแลอย่างไรในตำแหน่งอะไร

ไม่ใช่ปัญหาภายในของพรรคพลังประชารัฐนะครับ
ที่ผมเรียนว่าเราก็หาลือของเราภายใน
พักเองก็มีบุคลากรที่มีความสามารถอยู่พอสมควร

เดี๋ยวพักพลังประชารัฐจะยกขันหมากไปเทียบเชิญ

เพราะว่าเมื่อวานเองก็บอกว่ายังไม่มีการพูดคุยกันอย่างเป็นทางการ
นะเอาไปดูท่าทีของประชาธิปัตย์กันหน่อยค่ะ
นายนิพนธ์บุญญามณีรองหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์
ออกมาพูดถึงกรณีที่พักพลังประชารัฐ
มีเงื่อนไขไงที่คุณอุตมะบอกว่า
เลือกนายกให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมาเจรจาตำแหน่งทีหลัง
ซึ่งนายนิพนธ์บอกว่ามันก็เป็นสิทธิ์แหละ
เพราะว่ามีสวสองร้อยห้าสิบเสียงคอยสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันโอชาอยู่แล้ว
แต่การจัดตั้งรัฐบาลต้องเจรจาให้จบก่อนแล้วค่อยเลือกนายกค่ะ

ซึ่งตอนนี้เขาบอกว่ายังมีเวลาที่สามารถจะเจรจากันได้
ภายใต้กติกาที่ต้องเคารพซึ่งกันและกัน
ที่ผ่านมาการจัดตั้งรัฐบาลจะดิวทุกอย่างให้จบก่อนแล้วค่อยเลือกนายก
ซึ่งมันเลยทำให้การตัดสินใจเนี่ยเป็นไปในทิศทางเดียวและพร้อมกันทีเดียว
ส่วนนายอนุทินชาญวิรากูลหัวหน้าพักภูมิใจไทยที่ตกลงตบแต่งกับเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็บอกว่าก็เป็นหน้าที่ของแกนนำพักที่จัดตั้งรัฐบาลนั่นแหละ
ต้องไปพูดคุยกับทุกพักให้เรียบร้อย
เสียงในสภาผู้แทนราษฎรถึงจะมีเสถียรภาพ
ขอยืนยันอีกครั้งว่าพรรคภูมิใจไทยจะร่วมรัฐบาลกับแกนนำรัฐบาลได้รวมเสียงเกิน สองร้อยห้าสิบเอ็ด เสียงเท่านั้น
เดี๋ยวก่อน แปลว่าถ้าสุดท้ายแล้วประชาธิปัตย์ไม่ตอบรับหรือว่าไม่เข้าร่วมกับ พรรคพลังประชารัฐ
ถือว่าขัดหลักการของภูมิใจไทยแปลว่าภูมิใจไทยก็จะไหลไปทางอื่นได้อีกเหรอคะ

ก่อนสิคุณตอบตกลงแต่งงานกับเขาไปแล้วไม่ใช่เหรอ?
เอาก็ยังแค่แค่อะไรอะมั่นอะแค่มั่นอะ
เอาแค่มั่นคือถ้าคุณผิดเงื่อนไขคือเรื่องสาธารณสุขเรื่องนโยบายและเรื่องที่ว่าต้องรวมเสียงแล้วได้เกินสองร้อยห้าสิบเอ็ดเสียง
ถ้าพลังประชารัฐทำไม่ได้ภูมิใจไทยจะไปอยู่กับคนอื่นเหรอคะ
ก็คุณอนุทินบอกว่าผมไม่เคยโกหกประชาชนผมจะอยู่พักฝ่ายประชาธิปไตย
คุณเอาจริงไหมคุณได้ดูเฟซบุ๊คไหม
ว่าคนพูดถึงเหตุการณ์การจัดตั้งพักร่วมรัฐบาลอย่างไรบ้าง

สวนสัตว์เปิดเลยอะจริง นะฮะ

คุณหญิงสุดรัฐเกยุรพันธ์ประธานยุทธศาสตร์เลือกตั้งพักเพื่อไทย
ก็พูดถึงความชัดเจนของพักนะครับ
ในการเสนอแคนดิเดตนายกที่เจ็ดพักลงศัตยาบัน

พร้อมยืนยันนะครับว่าตัวเองจะรักษาสัจจะที่เคยให้ไว้ว่าจะไม่รับตำแหน่งใด
เพราะว่าตนเป็นนักรบแล้วพูดไม่คืนคำ
ส่วนจะเสนอชื่อนายชัชชาติสิทธิพันธ์ขึ้นชิงตำแหน่งนายกหรือไม่นั้นเนี่ย
คุณหญิงสุดารัฐก็ระบุว่าภายในพักยังไม่ได้มีการพูดถึง
นะไม่ได้ไม่ได้บอกว่าไม่เสนอนะแต่ว่าในพักยังไม่มีการพูดถึง
เพราะว่าเรื่องนี้ต้องผ่านการความเห็นชอบแล้วก็มติร่วมกัน
ของเจ็ดพักการเมืองที่มีการลงศัตยาบันเอาไว้ด้วยนะครับ